ช่วงนี้ไปชมข่าวต่างประเทศนะคะไปดูคลิปภาพเหตุการณ์ลักพาตัวอย่างอุกอาจภายในซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกานะคะ
ซึ่งผู้เป็นแม่พยายามที่จะต่อสู้กับคนร้ายจนคนร้ายยอมปล่อยตัวลูกสาวค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะภายในซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งในเมืองเฮอร์นันโด รัฐฟลอริดาของสหรัฐค่ะ
จะเห็นได้ว่าคนร้ายคือนายเครกโบเนโลอายุ สามสิบ ปี
กำลังด้อมด้อมมองมองพยายามที่จะก่อเหตุบางอย่างก่อนที่จะตรงเข้าไป
พยายามนะคะที่จะลักพาตัวเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งออกไปจากร้าน
แต่ปรากฏว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นแม่ค่ะพยายามจนสุดแรงที่จะยื้อแย่งตัวลูกสาวมาจากคนร้าย
แม้จะโดนลากไปกับพื้นก็ไม่ยอมปล่อยตัวลูกนะคะ
รายงานข่าวระบุว่าแม่คนนี้ได้ฉุดกระชากตัวลูกไปจนถึงลานจอดรถของซุปเปอร์มาร์เก็ต
จนกระทั่งคนร้ายยอมปล่อยตัว แล้วก็พยายามจะวิ่งหนีไปแต่ก็ถูกจับตัวได้ในที่สุดค่ะ
ตำรวจเปิดเผยว่าตั้งแต่ทำงานมาเป็นสิบปียังไม่เคยเห็นคนร้ายลักพาตัวอย่างอุกอาจต่อหน้าคนจำนวนมากแบบนี้มาก่อน
และไม่เคยเห็นแม่คนไหนใจเด็ดเท่านี้เลยนะคะเพราะหากคนร้ายมีอาวุธเหตุการณ์จะเลวร้ายกว่านี้ค่ะ
สถานีตำรวจเมืองซิตรัสนะคะได้โพสต์คลิปวิดีโอนี้ลง เฟซบุ๊ก ปรากฏว่ามีคนเข้าไปชมมากถึง หนึ่งล้านห้าแสน ครั้ง
และมีคนแชร์ออกไปนะคะมากกว่า สองหมื่นสี่พัน ครั้งค่ะ